มาดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเป็นความตายกับเรื่องของการช่วยชีวิต
มีรถคันหนึ่งเขาบันทึกภาพเอาไว้จากกล้องหน้ารถนะครับ
ข้างหน้าเขาเป็นรถพยาบาลนะ
กำลังที่จะเอาผู้ป่วยไปส่งหรือว่ากำลังไปรับผู้ป่วยก็ตาม
คือรถพยาบาลเปิดไฟขอทางแต่ว่ากระบะคันหน้าไม่ยอมให้ไป
กั๊กเลนด้วยซ้ำไปคุณผู้ชมคือจากภาพชัดเจนว่าคือเหมือนแบบ

พยายามขวางด้วยซ้ำไปให้คุณผู้ชมดูภาพกันก่อนเลยครับ
รถหวอขอทางเนี่ยประมาณสิบนาทีแล้วก็ยังไม่หลบข้างทางให้นะ
อืมถ้าเป็นญาติโกโหติกาของคนขับก็มีนี่ผมไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะครับ
คุณผู้ชมดูเอาละกันรถกระบาดที่อยู่หน้ารถพยาบาล
คือเขาชิดซ้ายได้ครับเขาน่าจะเห็นว่ามีการเปิดไฟเสียง
เลนก็ดังขอทางแต่ก็ไม่ได้ขอเขาก็ไม่ได้หลบให้
คือจริงกรณีแบบนี้มันนำเสนอบ่อยเรื่องของรถพยาบาลขอทาง
มันความเป็นความตายของคนที่อยู่ในรถบางครั้งคือก็ต้องขอความร่วมมือ
ใช่ไหมคะสำหรับใครที่อาจจะได้ยินเสียงก็หลบถ้าหลบได้ก็หลบ
ตอนนี้ในโซเชียลกำลังถามหาจิตสำนึกกันอยู่นะครับ
ดังแชร์คลิปจากกล้องหน้ารถพร้อมข้อความระบุว่า
น้ำใจไม่มีรถพยาบาลมีคนเจ็บแต่ดูสิ
แชร์ส่งต่อเพื่อบอกต่อคนอื่นให้หลบรถกู้ภัย
ส่งต่อของคุณเป็นบุญต่อคนบนโลกนี้ครับ
ในคลิปจะเห็นว่ารถพยาบาลกู้ชีพเปิดไซเลน
เปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเพื่อขอทางแล้ว
แต่ว่ารถคันหน้าไม่ยอมหลีกให้ครับ
พร้อมกันนี้ยังมีเสียงบรรยายเชิงตัดเพาะนะจากคนถ่ายคลิปนี่แหละ

คนขับรถด้านหน้าน่าจะมีน้ำใจหลีกทางให้รถกู้ชีพบ้าง
รวมไปถึงเรื่องของกฎหมายที่ควรจะเพิ่มโทษให้กับผู้ที่ไม่ยอมหลบทางให้ครับ

ก็เข้าไปโพสต์กันหลากหลายเช่น
เมืองไทยมีแต่คนมึนไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ชาสมบัติผู้ช่วยเลขาธิการสถาบันการ
ฉุกเฉินแห่งชาติ หรือว่าสพชเนี่ยนะคะบอกว่าเรื่องของการหลีกทางให้รถกู้ชีพฉุกเฉินเนี่ยถือว่าสำคัญมาก
ยกตัวอย่างผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต
ถ้าสมองขาดเลือดเพียงแปดนาทีมันนับกันเป็นนาทีคุณ

ก็เลยต้องขอวิงวอนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนหลีกทางให้รถกู้ชีพ

หรือถ้าขับอยู่ขวาก็ให้ชิดขวา
แล้วให้รถกู้ชีพวิ่งผ่านไปตรงกลาง
นี้ไม่อยากให้หลีกทางเฉพาะรถกู้ชีพที่เปิดไซเรนสัญญาณไฟเท่านั้นนะคะ
แม้จะเป็นรถกู้ชีพที่ตีรถเปล่าก็ควรหลีกทางให้เช่นกัน
เพราะรถกู้ชีพที่ตีรถเปล่าก็ต้องเร่งไปรับผู้ป่วยเหมือนกัน
ซึ่งในเงื่อนของเวลาถือว่ามีความสำคัญกับชีวิตคนมากนะคะ
ถูกต้องครับแค่เสี้ยววินาทีทำให้คนเป็นคนตายเท่ากันเหมือนกันนะฮะ
ส่วนข้อกฎหมายเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ย
ในพระราชมัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ระบุชัดว่า
ฟังดีนะฮะผู้ที่ไม่หลีกทางให้รถกู้ชีพฉุกเฉินจะถูกปรับห้าร้อยบาทครับ
กรณีที่ไม่อำนวยความสะดวกให้รถกู้ชีพฉุกเฉิน
ซึ่งส่วนตัวก็เห็นว่าโทษมันปรับน้อยเกินไป
ก็ควรจะมีการเพิ่มโทษมากกว่านี้เพราะว่าการช่วยชีวิตคนสำคัญมาก
คือโทษมีอยู่แต่มันยังน้อยยังเบาไป
สมมุติว่าเขาไม่หลีกแล้วเขาโดนปรับห้าร้อยแต่คนที่ต้องสูญเสียครอบครัวสูญเสียชีวิตคนหนึ่งไป
มูลค่าเงินมันเทียบไม่ได้มันเทียบไม่ได้เทียบไม่ได้
ก็มีการบอกว่าควรจะเพิ่มกฎหมายดีไหมลงโทษมากกว่านี้จะดีไหม
บาทมันน้อยเกินไปหรือเปล่าอันนี้ก็ฝากผู้ที่เกี่ยวข้องพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับ